เอาไม่รับว่านก่อนอะ

เอาไปไหว้ที่บึงการนู่นไม่ต้องมาไหว้ฉัน

ไม่มีก็ไม่มีอะไรเลยเขาเป็นสารไม้เก่าเลย
อันนี้พี่ต้องอธิบายเรื่องของวัดที่พี่ไปดีกว่า
ให้ประกาศผลสลากกินแบ่งโดยหนุ่มกัญชัยก่อนไหม

โอเคโอเคอยากไปทำบุญ

ก็คือสามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหกนะฮะ
ก็สำหรับเลขหน้าสามตัวก็แปดหนึ่งเจ็ดแล้วก็หก
เลขท้ายสามตัวสองหนึ่งสามแล้วก็หกห้าสอง นะฮะ อืม
แล้วก็ข้างล่างศูนย์สองอืมเอ้ยเอ่อสองตัว

อนุญาตครับเชิญครับ คุณเชิญอนุญาตเลยครับเออโอเค
ก็ไม่ใช่หรอกก็หล่อปู่อือลือไว้ตั้งนานเป็นปีแล้วอะ
แล้วก็ ถูกก็ที่ให้เมย์ดูตั้งแต่วันแรกเลยอะ ที่พี่ไป
เสร็จแล้วปุ๊บก็ตอนแรกว่าจะไปไว้ที่วัดอาหง
คือไปถวายพระอุปคุฎพระอุปคุฎองค์นั้นอย่างที่เล่าแหละก็คือ
องค์ที่แบบว่าหล่อกับหนุ่มเมื่อสิบปีที่แล้ว

แล้วก็ปุ๊บฉันก็มาขอหนุ่มขอเงินแสนนึงสิไปทำต่อ

ฉันก็เลยไปหาหล่อจนเสร็จเลย

ตอนแรกว่าจะเอาปู่อือเรือไปตั้งไว้ที่สดือแม่น้ำโขงอืม
ปรากฏว่าเขาทุกคนยกไปแล้วมันร้อนมือ
ฉันบอกอุ้ยมึงปฏิหารอะไรละร้อนมึงก็เอาพระตากแดด

ซันก็บอกว่าเนี่ยมือบวมหมดเลยพี่มด

ก็ไปไว้ตรงทางขึ้นถ้ำนาคา

สารปู่อือลือจริงอันแรกที่แบบว่า
ชาวบ้านเขาเขาหากันอะ

คือเอาง่ายปู่อือลือก็เหมือนปู่ศรีสุโธอย่างนี้

สารอะไม่มีปู่อือลือมาไปหลายสิบ
ตั้งแต่เปิดศาลมันไม่เคยมีปู่อือลือเลยอ่า

ก็เลยเป็นสารอย่างนี้ไม่เคยมีปู่อือลือเลย

คิดในใจนะคิดในใจสาบานเลยนะอืม

เอามาตั้งถูกต้องหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ตั้งมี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

ไม้เลยอะ ไม่มีวัด เป็น ป่า เป็น ป่าโล่งๆ แล้วเขาก็บอกว่าโอเคก็บอกว่าเนี่ยถ้าสมมติตั้งถูกต้องหมดแล้วอะ ขอให้แบบว่า ขอให้แบบว่าเจอปาฏิหาริย์ตอนแรกไปตั้งที่แรกคุณนายทรายมาดามฟินว่าอุ๊ยพี่มดที่นี้ไม่ได้หเป็นวัดไหมสรุป สถานที่ที่พี่ไปตั้งเป็น แบบ เป็นป่า โล่ง ๆโอ้โห อื มนู